ถึงถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันหน่อยนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ

ทั้งอาหารหวานข่าวและข้าวตอกดอกไม้
จากบรรดายาดของเด็กและโค้ช
นักฟุตบอลทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คน
ถูกนำไปทำพิธีขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่นางนอน
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแห่งนี้
และเพื่อให้ช่วยเปิดทางให้เจ้าหน้าที่ทีมค้นหา

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังหาไม่พบ
แม้จะมีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไปช่วยแล้วก็ตาม
สร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนในสังคมเป็นอย่างมาก
จนเกิดกระแสที่ผูกโยงกับความเชื่อ

ชาวบ้านแถวนี้รู้ดีถึงอาถรรพ์และความลี้ลับที่อยู่ภายในถ้ำ

บางคนถึงกับบอกว่าในทุกอนูของถ้ำนี้

และเหมือนมีใครกำลังจับตามองผู้ที่เข้ามาทุกฝีก้าว
เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าไปในถ้ำแห่งนี้

ต้องขออนุญาตจากผู้ที่ดูแลถ้ำ

ห้ามส่งเสียงดังหรือไม่กระทำการลบหลู่ใด
ส่วนตำนานที่ผูกโยงกับความเชื่อลี้ลับ
เล่าขานต่อกันมาหลายชั่วอายุคนก็มีมากมาย
ตำนานเจ้าปู่พญานาคผู้ดูแลรักษาถ้ำลี้ลับแห่งนี้
แต่มีอีกหนึ่งตำนานที่ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อถือกันมากที่สุด

หรือชื่อเดิมดอยตายสะหรือดอยสามเศร้า

มีเจ้าหญิงจากเมืองเชียงรุ้งเมืองสิบสองปันนา
ทำผิดกฎประเพณีราชวัง
ด้วยการลักลอบคบหากับชายเลี้ยงม้าในวัง
ตั้งคันและได้หนีตามกันไป
ระหว่างทางได้แวะพักเหนื่อยกันในป่า

จะถูกลอบฆ่าโดยทหารของพระราชบิดา

จึงใช้ปิ่นปักผมแทงเข้าไปที่พระเสียร

กลายเป็นต้นน้ำแม่สายในปัจจุบัน
แต่ก็มีหลายคนมองว่าตำนานดังกล่าว
เกิดขึ้นเพื่อให้สัมพันธ์กับรูปทรงของแนวเขาลูกนี้
ที่มีลักษณะคล้ายกับผู้หญิงท้อง
เหยียดกายยาวกั้นชายแดนไทยพม่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นเพียงครั้งแรก

มีนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสสองคนติดอยู่ในถ้ำ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลา สาม วันในการค้นหา
และเมื่อสองปีที่ผ่านมาช่วงเดือนสิงหาคม
มีคนเข้าไปนั่งสมาธิแต่เกิดหลงทาง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา เจ็ด วันในการค้นหา
และยังมีเหตุการณ์ต่างอีกมากมาย
ที่ไม่ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณอักษร
แต่เป็นการบอกเล่าปากต่อปาก

จะเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติต่าง

แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าพื้นฐานความเชื่อเหล่านี้
ยังคงดำรงอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คน
อาถรรพ์ถ้ำหลวงจึงถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
และเป็นกุศโลบายป้องกันการตัดไม้ทำลายป่า

ถือว่ามีความคดเคี้ยวลึกลับซับซ้อน
และมีน้ำไหลเข้าไปตลอดเวลา
นี่จึงอาจเป็นอุปสรรคที่ทำให้ทีมฟุตบอล

ว่าพวกเขาทั้งหมดต้องออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัย
ต้องรอดกลับมาสู่อ้อมอกของพ่อแม่
ที่ยังคงรอคอยอยู่หน้าปากถ้ำอีกครั้ง
ท่ามกลางการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่

เข้าไปค้นหาเด็กในขณะนี้
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน